ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตามข่าวกันมาหลายวันติดนะคะ
แล้วก็วันนี้เป็นจุดหัวเลี้ยหัวต่อของข่าวนี้นะคะ
เพราะว่าหลังจากที่เราได้ตามข่าวกันตลอดทั้งวันช่วงท้ายวัน
ก็เป็นอันว่าวันนี้หญิงไก่ต้องนอนในคุกนะคะ
เพราะว่าสารไม่อนุมัติให้ประกันตัว
แม้ว่าจะเตรียมหลักทรัพย์ในการประกันไว้เป็นหลักล้านทีเดียวนะคะ
วันนี้ตลอดทั้งวันค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาไล่เลี่ยงให้ฟัง
แต่บอกก่อนว่าตลอดทั้งรายการวันนี้มีแขกรับเชิญทั้งสิ้นแปดท่าน
เป็นทนายที่เหลือคือสามครอบครัวนะคะที่เป็นอดีตลูกจ้าง
แล้วก็เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนวันนี้เดี๋ยวลองดูสีหน้าสีตา
สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดี ค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก้อยนะคะคุณแม่ก้อยแล้วก็คุณพ่อก้อยนะคะ
แล้วก็หนูนาสุภาพบรุษท่านด้านหลังวันนั้นที่หนูนามาคุย
เราไม่ได้เจอกันในรายการแต่มาด้วยนะคะเป็นสามีนะ
เป็นสามีหนูนาแล้วจริงแล้วก็มีเรื่องราวกันอยู่นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเจอไปสามข้อกล่าวหาที่หญิงไก่แจ้งความคุณแมนใช่ไหมคะ

หมดแล้วส่วนหนึ่งก็จากความช่วยเหลือของวันนั้นแหละ
ผอศูนย์ประชาบดีแม่ห้องศรผอศรีสุวรรณ

นะคะส่วนด้านหลังล่าสุดค่ะดีใจเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
ก็คือคุณแม่ของน้องมีนแล้วก็น้องมีนนะคะ
ทนายสงการค่ะครับมีอะไรจะพูดก่อนไหม

คือคดีนี้บอกตามตรงเลยเหมือนรายการ

มันมีคดีใหญ่อีกสองคดีพรุ่งนี้รอวันทวงคืนความยุติธรรม
ที่เกี่ยวกับหญิงไก่เนี่ยเหรอ ถูกต้องครับ
เขารอมานานแล้วว่า ญาติเขาเนี่ยได้หายตัวไป
ป้าเขาเนี่ยได้หายตัวไป

ไม่ได้เกี่ยวกับลูกจ้างมีลูกจ้างอยู่คนเดียว อ่า

ขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ให้อุบเท่าไหร่หรอกค่ะ

เดี๋ยวเรามาย้อนดูกันเฉพาะในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณผู้ชม

วันนี้หญิงไก่ไปที่กองปราบแน่นอนนะคะ

หลังจากที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดเมื่อวานนี้

ส่วนใหญ่จะเป็นขั้นตอนของกองปราบนะคะ

วันนี้สีหน้าสีตาในช่วงเบื้องต้น
ตอนอยู่ที่กองปราบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเทียบกับวันอื่นนะคะ

อยากได้เสียงได้ไม่ค่อยง่ายค่ะ
ภาพก็ให้ไม่ค่อยเยอะนะคะ

ทางกองปราบเองดำเนินการ

แล้วข้อกล่าวหาวันนี้ที่

โดนไปหลายข้อหา

ข้อหาแจ้งความเท็จกันแกล้งผู้อื่น

แล้วก็มีข้อหาพยายามค้ามนุษย์

แล้วก็ยังมีข้อหามินประมาทสถาบัน
นะคะหรือว่ากฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ

นะคะเนี่ยค่ะลักษณะการทำข่าว

เหนือจากมีขั้นตอนอยู่ที่
กองปราบเองแล้วเนี่ยนะคะยัง
ต้องพากันไป

เพราะว่าต้องไปรวบรวมเอกสาร
หลักฐานในห้องของหญิงไก่

ตกลงที่ตามมาตลอดทั้งวันเป็นแบบไหน
ทุลักทุเลค่ะเพราะว่าทุกสื่อไปกันนะคะ

แล้วก็นี่ค่ะที่คุณผู้ชมจะเห็นขั้นต่อไป

วันนี้ตำรวจเนี่ยเข้าไปด้วยตำรวจกองปราบ

ห้องใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันในภาพข่าวเนี่ย
มีกล้องวงจรปิดสองตัวด้วยกันนะคะ

แล้วก็มีพาสปอร์ตเนี่ยสิบเก้าเล่ม

ข่าวที่เข้ามาก็คือว่า

เพราะว่าเธอขอประกันตัวแน่นอนนะคะ
หลักทรัพย์ที่เตรียมไว้เนี่ยเป็นมูลค่า

แต่สุดท้ายศาลไม่อนุมัติ

คุณแม่น้องมีน
คุณสุกรยาเป็นท่านแรกเพราะว่า

แม่ตามข่าวมาตั้งแต่ตั้งแต่ขั้นตอนไหนคะ

แล้วแม่รู้ตอนไหนว่า

คือมีนเล่าให้ฟังหรือว่าแม่ตามข่าวเองเลยคะ?

แวบแรกที่ที่เราเพิ่งเดินออกมา
กับวันนี้ที่เขาต้องเข้าไปเนี่ย
มีความรู้สึกยังไงกับข่าววันนี้คะ?
ก็หายกังวลใจค่ะ

กังวลว่ากลัวว่าเขาจะทำร้ายเราอะค่ะ

หนูนาเองค่ะด้วยคำถามเดียวกันค่ะ
เพราะหนูนาเข้าไปอยู่ในคุกปีเสร็จนะนะคะ
ถ้าต้องอยู่ให้ครบจริงก็คือปีครึ่ง
แต่ว่าได้พระราชทานอภัยโทษก่อน

ณปีห้าสามห้าสี่ตอนนั้น

หนูนาเห็นภาพเขาในข่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ยังไงก็อดีตนายจ้างแล้วหนูนาอยู่กับเขานานด้วยนะ
ไม่เหมือนแม่มีนแล้วก็ไม่เหมือนแม่ก้อยนะ

ที่ผ่านมาก็แบบเราก็รู้สึกดีกับเขานะคะ
แต่หนูไม่รู้ว่าจิตใจเขาแบบรู้สึกยังไงกับเรานะ

ก้อยเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อาจจะอธิบายความรู้สึกได้เยอะ

ว่าก้อยเป็นคนเปิดเรื่องทั้งหมด

ถ้าก้อยไม่มาพ่อแม่ก็ต้องหลบซ่อน

จากหนึ่งคดีผมเลยยุ่งไปมากมาย
และคดีต่างเริ่มโผล่ขึ้นมาอีกครับ

ไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อรอข้อมูล โดยผมก็ได้นัดหมาย
กับท่านนหนึ่งพลตำรวจโท

เขารอวันวันนี้มานานแล้ว

มันแสนสาหัส เขาเล่าฮะเล่าให้ผมฟังนะฮะ
ฟังด้วยน้ำเสียงน่ะสงสารสุดหัวใจเลยครับ อืม
เดี๋ยวที่ฉันมาถามค่ะ ก็พรุ่งนี้ได้ไหมครับเพราะว่า
ไม่รอดดิฉันล่ะค่ะ ดิฉันอยากจะทราบคร่าวๆว่าเรื่องมันเกี่ยวพันกับ
เรื่องที่เรากำลังตามเรื่องของหญิงไก่อยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวมาให้ครบทุกคนก่อนก้อยวันนี้ก้อยเป็นเด็กตามข่าวตลอดนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาจะคอยบอกว่าเขาเห็นอันนี้ที่ไหนเขาฟังอันนี้จากที่ไหน
ก้อยวันนี้ตามข่าวหนูรู้สึกยังไงบ้างเพราะเป็นคนตามข่าวตลอดเวลา
ก็รู้สึกได้รับความยุติธรรมค่ะ
เอาจริงเลยคือแบบว่าอ๋อรู้สึกว่ามันยังมีความยุติธรรมให้หนู
แล้วก็หลายหลายครอบครัวอยู่อย่างนี้ค่ะ ขั้นต่อไปว่าเขาจะอยู่ยังไงอะไร
ก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายแต่ว่านะวันนี้คือหนูรู้สึกได้ว่าเออ
หนูได้รับความยุติธรรมนะ อะไรอย่างนี้ค่ะอืม

ค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ท่านผู้ใหญ่ทุกฝ่ายได้ให้ความยุติธรรม
กับครอบครัวของเรา ในสิ่งที่เราไม่ได้กระทำ
ค่ะวันนั้นทั้งพ่อกับแม่ก้อยบอกดิฉันบอกว่า
ตอนที่เห็นหญิงไก่ในข่าวเนี่ยยังรู้สึกกลัวอยู่

แล้วมาณวันนี้มันยังมีความรู้สึกกลัวอย่างนั้นอยู่ไหมคะ?
ไม่แล้วค่ะ พ่อล่ะ
ก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นนิดหน่อยครับแต่กระบวนการยังไม่สิ้นสุด
ก็ยัง วางใจอะไรไม่ได้ฮะ ยังอีกยาวไกลอืม
มีนล่ะคะมีนมีนนี่ก็แบบเดินดุ่มนะ
เพื่อไปเจอทนายสงการที่มากับคดีก้อยเนี่ยนะ
ไปให้ช่วยหนูด้วยให้ช่วยแม่หนูด้วย

แล้วก็ชี้มาทางผม ผมก็มองเอ๊ะผมไปทำอะไรเขาร้องไห้ อ๋อ
ยังตกใจอยู่เลยนะครับมันนึกดูเห็นเขาบอกว่ามาตัวของแม่เขาเนี่ย
อยู่ในเรือนจำตั้งเจ็ดเดือนกว่า ที่เดียวกับที่หญิงไก่ไปนะครับ
ทันทะสถานหญิง ตอนนี้ก็คงเข้าในแดนแรกรับก่อน ค่ะ
ส่วนของหนูนาก็เหมือนกันก็อยู่ที่เรือนจำทัณฑสถานหญิง
ที่หญิงไก่ไปนี่เหมือนกันแต่หนูนาอยู่ประมาณปีเศษ
ส่วนของก้อยเนี่ยก็ไปบ้านปราณีซึ่งเป็นเยาวชน
เพราะฉะนั้นผมเชื่อในเวรกรรมในกฎแห่งกรรมอย่างยิ่งครับ
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่รอการสะสางวันพรุ่งนี้
เนี่ยแล้วก็มาแบบให้ดิฉันอยากจะทราบอยากจะทราบแล้วก็บอกว่าให้รอนิดนึง

เพราะเราตามข่าวแม่ให้มาตั้งเป็นแบบครึ่งปีอะเนาะ

ก็รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ

คุณแมนขอเล่าคร่าวคือหนูนาเนี่ยเรารู้เรื่องของเขาเต็มแล้วของรายการวันหนึ่ง
คุณแมนไปเจอข้อหาอะไรบ้าง
ที่ผมโดนนะครับก็มีร่วมกันลักทรัพย์นะครับ
แล้ว ก็ อ๋อพอหนู นารักทรัพย์คือคุณแมนโทษนะคะตอนนั้นเป็นแฟนก็คือโดน ว่าร่วม ใช่ครับ

ส่วนกรณีที่สองนี่สถานีตำรวจสพหนองเบนนะครับสองคดีครับ

ครับอ่าข่มขืนลูกจ้างคือหนูนานี่แหละแล้วก็หมิ่นประมาทครับ
หมินประมาทคือหมินหญิงไก่ ใช่ครับ

แล้ว หญิงไก่ไปแจ้งความว่าคุณแมนข่มขืนลูกจ้างเขาก็คือหนูนา

ก็คือหัวหน้าศรีสุวรรณนะครับเขาดำเนินการช่วยเหลือณตอนนั้นอยู่ครับ

เสริมนิดนึงนะครับ คือในคดีของน้องแมนเนี่ย
จะเห็นภาพว่าหญิงไก่มันมีกระบวนการเอาตำรวจในพื้นที่บางคนนะครับ
เข้าไปช่วย ไปจะจับกลุ่มเขาอะครับ เอาตัวมาลงพัก
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกระซิบท่านท่านรองผบตร.
ว่ามันมีใครอยู่ในกระบวนการบ้าง กระบวนการต่างๆ เหล่านี้ยังไม่จบสิ้นนะครับ
อย่างน้องก้อยเนี่ยนะครับอย่างพ่อแม่เนี่ย
ต้องบอกว่ายังอยู่ในกระบวนการที่พนักงานอัยการ
จะต้องพิจารณาสำนวนของพนักงานสอบสวนซะก่อน ค่ะ
ว่าจะมีความเห็นแย้งที่เสนอไปเรื่องสั่งฟ้อง อืม
ตัวของก้อยนะครับส่วนพ่อแม่เนี่ยอยู่ในระหว่างการสอบสวน
ต้องส่งสำนวนให้กับพนักงานอายการ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสองพ่อแม่เนี่ยสำนวนยังไม่ส่ง
พนักงานสอบสวนอาจจะมีความเห็นในขณะนี้โดยนำผลของหญิงไก่ในขณะนี้
มาประกอบได้เลย แต่ของก้อยเนี่ยก็ต้อง ค่ะ
ขึ้นอยู่กับพนักงานอัยการก่อนนะครับ อ่า
เพราะว่ากระบวนการยังไปอีกไกลและทราบว่าในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นในที่
พื้นที่สนประชาชื่น ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเอาจริง ท่านตั้งกรรมการเตรียมสอบในเรื่องนี้
รวมทั้งท่านรักษาการผบชน ก็จะทำเรื่องที่เคลือบแคลงและสงสัยให้ปรากฏครับ ค่ะ
ฉันไล่เลี่ยงแบบนี้ถ้าดิฉันสรุปผิดทนายสงการแย้งนะคะ
ของแมนเนี่ยไม่มีอะไรแล้วคือไม่มีอะไรตั้งแต่ตอนขั้นตอนแรก
แม้ว่าจะถูกกล่าวหาก็ตามนะคะ ของนุนาติดคุกไปแล้ว
ต้องใช้คำว่าคือติดคุกครบอะแม้ว่าจะได้พระราชทานภัยโทษก็ตาม
คือกระบวนการของหนูนาเนี่ยกระบวนการก็ต้องเริ่มต้นเช่นเดียวกันครับ
ก็คือต้องยื่นลื้อฟื้นขอพิจารณาคดีใหม่
เนื่องจากว่าประวัติตอนนี้เขาเสียเลยนะครับ
คือหนึ่งต้องโทษจำคุก
สองมีประวัติเรื่องลักทรัพย์นายจ้าง
เพราะฉะนั้นกระบวนการก็จะต้องขับเคลื่อนไป
โดยได้รับความกรุณาจากสภาทนายความครับ ค่ะ
ส่วนของคุณแม่มีนก็คือคุณสุกรยา

คือเราไม่ได้กำลังจะบอกว่าดีใจด้วยนะคะทุกท่าน
คือยังมีคดีที่ต้องสะสางกันทุกคน
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม่เขากลัวหญิงไก่และบริวารอย่างยิ่ง
ถามว่าทำไมในชั้นพนักงานสอบสวน

ในระหว่างนั้นพอมาถึงขั้นตอนของศาล
เขาก็กลัวว่าลูกสาวเนี่ยยังไม่พ้นปากเหยี่ยวปากกา

คราวนี้กระบวนการตรงนี้อยู่ในระหว่างวันนัดสืบพยาน

ขอถอนคำให้การเดิมที่รับสารภาพออก อ่า
แล้วก็ยื่นคำร้องเข้าไปใหม่ขอให้การปฏิเสธ
และยื่นบัญชีพยานก็ต้องมีการสืบพยานโจทย์จำเลยเช่นเดียวกันครับ
เหมือนกันกับพ่อแม่ของน้องก้อยก็เหมือนกัน
ไม่ครับก็คือของพ่อแม่ก้อยเนี่ยยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบ
ค่ะหมายถึงคือต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปเหมือนกันถูกไหม

อยู่คนละขั้นแต่ยังอยู่ในกระบวนการนะ
ชั้นตำรวจส่วนของแม่น้องมินชั้นศาลแล้วครับ

ก็คือชั้นพนักงานอายการก็ต้องเอาผลการสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ย
เสนอพนักงานอัยการเพื่อจะมีความเห็นแย้งหรือไม่ครับ
นิดเดียวก้อยตอนนี้ตกลงว่าเรื่องเรียนเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม

คือไม่ไม่มีทั้งเรื่องของคดีความที่จะแบบว่าทำให้หนูเรียนไม่ได้ไม่มีแล้วนะ

แล้วก็สตุ้งสตางค์ลูกค่าทงค่าเทอม
ค่าเทอมเทอมนี้ได้แล้วค่ะ มีพี่บิ๊กกับพี่นพค่ะ มาจากชลบุรีค่ะ
หนูก็ขออนุญาตขอบคุณในรายการเลยนะคะ มอบให้เรียบร้อย

ฉันจะบอกว่าคือมีคนถามเข้ามาในรายการเราเยอะนะคะ

ขอโทษนะคะเห็นขายบ้งขายบ้านนะเพื่อช่วยเขาตอนเขาอยู่ในบ้านปรานีนะ

เขาก็ตอบดิฉันว่าไม่เอาค่ะพี่เพราะกลัว
คุณแม่กลัวหนักไม่อยากให้รับคือถ้ารับต้องเป็นข่าว
เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะหาว่ามาออกข่าวเพื่อเรียรายเงิน

ผมไม่เคยรับบริจาคไม่เคยเลี่ยอะไรเลยนะครับ
ใช้ทุนส่วนตัวทั้งสิ้นเราเอาจิตอาสาของใจเรามาช่วย
ว่างจากสอนหนังสือก็มาปันช่วยเหลือเขาเนี่ยนะครับ อ่า
เดี๋ยวที่ฉันขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชม
ข่าวที่แม่ห้องศรยังคืบนะคะ
เอาเฉพาะที่อำเภอแม่ลาน้อยเนี่ยนะคะมีข่าวขนานกันมานะคะ
ว่ามีเด็กชาวเขาเนี่ยหกคนอายุน้อยนะคะอายุน้อย
คนได้สอบปากคำไปแล้วห้าอีกหนึ่งยังหาตัวไม่เจอ
ที่เจอในลักษณะเดียวกันคือว่าหลอกมาทำงานแล้วก็จะพาไปต่างประเทศเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวพักสักครู่และดิฉันไม่ลืมที่จะถามทนายสงกรานว่า
พรุ่งนี้จะแถลงอะไรคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมานะคะว่ามีตัวละครอีกหนึ่งคนนะคะ
จริงแล้วหนูนาจะรู้จักใช่ไหมคะก็คือดาริน
ดารินเนี่ยเป็นเพื่อนหรือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

เป็นลูกพี่ลูกน้องเขามาทำงานกับหญิงไก่ก่อนหนูนา

วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะคุยสิ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ห้องศรนะ
กับทางประหลัดอำเภอแม่เสรียงนะคะ

ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเหมือนกันนะคะว่ามีหกกรณีที่ไปแจ้งความไว้กับสภแม่ลาน้อย
คือประสานกันตลอดเกี่ยวกับเรื่องในแม่ห้องศรป่ะคะ
ได้ข่าวกรณีของดารินค่ะซึ่งเป็น ญาติของหนูนาเนี่ยนะคะ
คนนี้เนี่ยอยู่หนึ่งในหกที่ผอศรีสุวรรณพูดถึงที่สพแม่ลาน้อยป่ะคะ

ท่านเล่าให้ฟังหน่อยเอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนคือคนนี้เจออะไรมาคะ
คนนี้ก็ทำงานกับคุณเป็นคนแรกนะฮะที่ไปทำงานกับคุณไก่ตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกก็มา
เมื่อประมาณปีสี่เก้า แล้วก็เป็นคนชักชวนเพื่อนๆที่ญาติๆกันที่แม่ละน้อยไปทำงานด้วย
ครับผมโดยครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะส่งให้เรียน
แล้วปรากฏว่าพอไปเรียนเนี่ยก็เรียนได้แค่เทอมเดียวจากนั้นก็ไม่ได้ให้ส่งเสียให้เราเรียนเลย
ตอนไปเรียนก็ตกลงว่าจะให้เงินประมาณ ห้าพันห้า
จะได้แค่เดือนเดียวจากนั้นก็ไม่ได้เลยครับ
แล้วพอไปเรียนก็ไม่ได้ส่งเสียให้เรียน
อยู่กับคุณหญิงมาคุณไก่ประมาณเกือบสี่ปี

ประหลัดแล้วดารินนี่เจอขู่หรือว่าเจอแจ้งความในลักษณะเดียวกันกับสามครอบครัวนี้เลยไหมคะ
ไม่ครับแต่ว่าก็เกือบไปครับเพราะว่าหลังจากที่หนูนาโดนเนี่ย
ดารินเขาก็ออกมาก่อนเพราะเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาก็เลยออกมาก่อนครับ
ค่ะแล้วดารินเจอในลักษณะแบบไหนคะประหลัด
ดารินนี่ก็เจอลักษณะคล้ายกันก็คือไม่อยากคุณหญิง
คุณไก่ก็ไม่อยากให้ออกออกไปจากตัวหมายถึงว่าเลิกเลิก
ก็มีพยายามหวานล้อมจะให้อยู่ต่อให้ทำงานต่อ
แต่ที่แย่ก็คือเมื่อวันแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดและวันที่สามมันก็มีการโทรมาข่มขู่
ซึ่งเมื่อวานผมได้พาตัวน้องเข้าไปลงประจำวันไว้ที่สพแม่ละน้อย
สอบสอบไปก็มีการพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
อย่างอย่างละเอียดอย่างละเอียดครับผม
ประหลัดคะเดี๋ยวนะคือดารินมาตั้งแต่แรกแล้วออกไปตั้งนานแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วทำไมทำไมคุณหญิงไก่เพิ่งจะโทรมาหา

ก็น่าจะดารินก็

ผมว่าก็คงอาจจะหมายหลายเขาก็คงพยายามดิ้นนะฮะ

แต่ว่าการให้การของดารินเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการช่วยหนูนา

มันต้องพูดถึงกระบวนการสอบสวนที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น

อันนี้ผมก็สอบน้องทั้งสองคนทั้งกาญจนาแล้วก็ดาริน
ร่วมกับทางดีไอให้ถ้อยคำก็สอบเฝ้ากันอยู่ตลอดครับ
คือลักษณะที่ประหลัดได้บอกเรียนเท่าที่ตอบได้ก็แล้วกันนะคะ
คือลักษณะที่ได้เนี่ยคือมันเจอเป็นลักษณะของโครงข่ายที่ชัดเจนขึ้นเหรอคะ
เพราะคราวที่แล้วท่านก็เหมือนยังไม่ค่อยอยากจะบอกว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนใช่ไหมคะ
คือ ประเด็นที่ แน่นอนก็ คือ ว่าว่าชัดเจนแน่นอนในประเด็นหนึ่งก็คือว่า อ่า ดิฉันเข้าใจ ค่ะ
อย่างที่ทุกคนยืนยันว่าหนูนาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความผิดแต่ต้องถูกดำเนินคดีเพราะว่ารับโดนถูกคมขู่
ที่จะถูกข่มขู่ให้ถ้อยคำดำเนินคดีกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่บิดามันดา
ทุกคนก็เลยจำเย็นที่จะรับรับสารภาพประเด็นนี้นะฮะก็มีประเด็นที่ที่เกี่ยวข้องหลายประเด็นนะครับ
ก็ขอว่าเป็นความลับแล้วกันครับเพราะว่าเข้าให้สู่ทางดีไอแล้วครับผม
ประหลัดเรียนถามเรียนถามเพิ่มเติมเพราะมันมีข่าวมานอกเหนือจากความคืบหน้าที่เกิดในแม่ฮ่องสอนแล้วเนี่ยนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดอื่นท่านได้มีการประสานงานกับข้าราชการด้วยกันไหมคะ
ว่ามีลักษณะเดียวกันที่เกี่ยวข้องกับหญิงไก่หรือว่าคนที่อาจจะรู้จักในเครือข่ายหญิงไก่ไหมคะ
ครับก็คุยกับทางสมาชิกสหพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทยนะครับ
ว่ามีกรณีแบบนี้หรือไม่ถ้ามีก็ขอให้แจ้งมาแล้วก็ประสานกับหน่วยงานในพื้นที่

เพราะว่าคดีนี้ผมขอให้ทางดีไอเข้ามาสอบ
เพราะว่ามันมีประเด็นที่ที่ทางดีเอสไอน่าจะสอบได้มีความชัดเจนกว่าในหลายประเด็นนะครับผม
ถ้ามาก็ถ้าเจอก็จะขอให้ทางดีไอเขาเข้าสอบทุกพื้นที่ แล้วก็ที่เกี่ยวข้องนะครับผม ค่ะ
หลัดถ้าคุยกับเราได้นานกว่านี้นี่รีบโทรบอกดิฉันนะคะ
มากรุงเทพรีบโทรหาทีมงานเราเลยนะคะ

หนูนารู้เรื่องไหมคะว่าดารินโดนโทรมาขู่

คุณคุณนายเขาแบบโทรมาหาดาลีนค่ะ
บอกว่าเนี่ยอยากให้ดารินไปแบบไปช่วย
ไปช่วยแบบไปช่วยดูแลแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ
ดารินแบบมีเงินใช้ไหม
ดารินบอกมีค่ะคุณนายหนูมีเยอะเลย

เขาพูด ค่ะคือไม่อยากไปอะนะ
แบบแกส่งรถเอ้ยแกซื้อรถยัง

หนูเอาเงินกู้เงินธกสมา
ก็บอกอย่างเงี้ยเพื่อแบบความไม่อยากไปไงคะ
แล้วคุณนายขู่อะไรดารินคะ?

ดารินก็บอกไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วค่ะ

ที่คุณนายคุณหญิงเนี่ยโทรไปขู่ดาริน

เขารู้ว่าหนู นาเนี่ย อะ

เขาก็เลยเอาเด็กๆทั้งหมดเนี่ย

แล้วเขาไม่รู้ว่าหนู

ปลัด แล้วก็อยู่กับอ๋อค่ะ

หญิงไก่พูดกับดารินบอกว่า
เธอรู้ได้ไงว่าฉันให้เงินเขาหมื่นนึง

เกี่ยวกับเรื่องบุคคลสำคัญหายไปสองคน

อันนี้ผมนี่ผมแย้มนิดเดียวพอนะครับ อีกอันหนึ่งเป็น เจ้าของ ที่ดิน เพศตรงข้ามกับเพศหญิงครับ ค่ะ ผู้หญิง ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายก่อน อ้าวอีกคนเป็นใครคะ เป็นเจ้าของที่ดิน มีอยู่แปดไร่แค่นี้ครับ
หายไปกี่ปีแล้วเจ้าของที่ดิน เขารอวันนี้มานานแล้ว
เพราะถูกกดขี่ข่มเหงจากกลุ่มของหญิงไก่ เดี๋ยวนะอดีตลูกจ้าง
ผู้ชายเนี่ยนะ หายไปหลายปีแล้วอ่า ครับ ประมาณห้าปี
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินไม่ได้หายไป
แต่ว่ามีกรณีกับหญิงไก่เหรอคะ คือนับแต่ที่หญิงไก่ไปติดต่อ
แล้วไปแสดงตัวว่าเป็นบุตรบุญธรรมอันนี้ผมไม่เล่ามากแล้วนะ อ่า
แล้วก็หายไปนับแต่วันนั้นถึงวันนี้ไม่ปรากฏตัว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ทนายสงการจะไปไปบอกกองปราบหรือว่าร้องใคร
คือผมร้องท่านพงศพัฒน์พงษ์เจริญท่านทราบแล้ว ค่ะอ่า
อย่าเพิ่งวางวางใจนะครับ ที่สำคัญผมกระซิบนิดนึงนะครับ อ่า
ในมือถือหญิงไก่เนี่ยจะมีเครือข่ายติดต่อตลอดเวลา สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านรีรันเลยครับ
เพราะฉะนั้นแล้วในมือถือหญิงไก่มีเสียงทุกคนที่สั่งการ

ผมย้ำไว้ว่าพรุ่งนี้สื่อมวลชนทุกแขนงไปแน่นที่บชนแน่นอนครับ ค่ะ
สุดท้ายค่ะขอให้ปิดที่ก้อย
ก้อยเป็นคนเหมือนกับต้องดิ้นอะเพราะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ
สุดท้ายทั้งหมดนี้ชีวิตหนูตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
จนถึงตอนนี้หนูรู้สึกยังไงบ้าง
ช่วงปีที่ผ่านมาปีกว่า

ปีก่อนลำบากลำบากมาก

ก็ฝนมันไม่ได้ตกทุกวันนะคะ

เวลาก้อยเศร้าอย่างนี้เขาจะบอกฝนไม่ได้ตกทุกวันนะ

ยังไงพรุ่งนี้ทนาย สงการเป็นข่าวอีกแล้วนะคะครับครับ

ท่านที่ถูกดำเนินการจากหญิงไก่ทั่วประเทศนะครับ
ท่านแจ้งมายังเฟซสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ได้
ผมจะรวบรวมส่งสตชโดยเร็วที่สุดครับ ค่ะ หมดเวลาของ
รายการใครที่ต้องสู้คดีสู้กันต่อไปตามกระบวนการนะคะ
แต่อย่างน้อยวันนี้ออกมาได้รับอิสรภาพให้มาสู้อย่าง
ควรจะเป็นที่เหลือจบแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทนายสงกรานต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ มากครับ สวัสดี ครับ

คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะหมดเวลาของถามตรงแล้ว
พรุ่งนี้เรามาวันศุกร์เร็วหน่อยหกโมงครึ่ง

สวัสดีค่ะ